มีกระแสข่าวว่า
เมรัชนก อินทนนท์ ถูกตรวจพบ
สารต้องห้ามค่ะ
ขออนุญาตเรียนชี้แจงว่า
ตั้งแต่วันที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
เขาพบ สารต้องห้าม ในกระแสเลือดของเมรัชนก
เมื่อได้เห็นข้อความนี้
ปัทมาก็รีบระดม คณะทำงานโดยทันที

เชิญผู้เชี่ยวชาญ
ติดต่อทั้งจากในประเทศและต่างประเทศ
จัดคณะทำงานขึ้นมา
ใช้ทุกสรรพกำลัง
ทุกๆทรัพยากรที่มีอยู่

ซึ่งเราตระหนักในข้อนี้ดี
เราจึงไม่สามารถบอกใครได้
พี่ๆทุกท่านคงได้ข่าวกันประมาณวันที่ สิบสาม ช่วงบ่าย บ่ายบ่าย
เราเก็บเป็นความลับมาตลอด เพราะว่าเพื่อรักษา สิทธิ์ของเมรัชนก
สิ่งที่ทำทัน
ทีนะคะ คือการ พยายามสอบถามและ

และมีความสำเร็จ
มีประวัติอ้างอิง
ว่าประสบความสำเร็จจาก การทำคดีการ
ใช้สารต้องห้ามก็ดี การใช้สารกระตุ้นก็ดี

เราก็ได้แต่งตั้งทนายโดยทันที
ซึ่งเป็นชาวต่างประเทศไม่ได้อยู่ในประเทศไทยค่ะ
แล้วก็มีการติดต่อสื่อสารกันอย่างใกล้ชิดตลอด
คณะทำงานของพวกเราเนี่ย
ทำงานกันทั้งวันทั้งคืน
เรานั่งถกนั่งคุยนั่ง Skype นั่งวิดีโอ
Conference กับผู้เชี่ยวชาญในต่างประเทศ
ยกหูโทรศัพท์คุย ศึกษางานวิจัย

ทุกอย่างเพื่อจะยืนยันว่า
การใช้สารนั้น
เป็นไปโดยสุจริตใจเพื่อการรักษาอาการบาดเจ็บ
ของเมรัชนก

ถูกตรวจสาร

เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม
ที่เมืองคุนชานประเทศจีนค่ะ
เป็น เป็นรายการแข่งขันที่คณะกรรมการสมาคมเนี่ยเดินทางไปจริง
แต่คณะกรรมการสมาคมทุกคนเดินทางไปถึง

ค่ะ ส่วนเรื่องการรักษาอาการบาดเจ็บของเมย์นั้น ช่วงก่อนออกเดินทางเมย์เจ็บหลัง
ด้านซ้ายและเจ็บข้อศอกด้านขวา แพทย์ที่ทำการรักษาเมย์ผู้ซึ่งศึกษากฎระเบียบข้อบังคับ
อย่างละเอียด ในเรื่องของ สารต้องห้ามหรือการวิธีให้ยา
ซึ่งเป็นกฎของวาด้า แพทย์ผู้ทำการรักษาเมย์เนี่ยได้ศึกษาอย่างละเอียด
การฉีดสารต้องห้ามนี้ ใช้ได้ถ้าฉีดเข้าเส้นเอ็น
และห้ามใช้ท่ารับยาทาง
ปาก หรือฉีดเข้าหลอดเลือดดำ
หรือฉีดเข้ากล้ามเนื้อ หรือทางสอดทางทวารหนัก

แต่ว่า สำคัญที่สุดคือประเด็นว่า
แพทย์ผู้ทำการรักษาการบาดเจ็บนั้นท่านฉีด
เข้าเส้นเอ็นค่ะ นะคะ พวกเราพยายามทำทุกอย่าง
ให้ความจริงนี้ประจักษ์ ต่อคณะ
ผู้ทำการไต่สวนของ บี ดับเบิลยู เอฟ
สิ่งที่เราเร่งรีบทำอีกอย่างหนึ่งก็คือ หนึ่งแต่งตั้งทนายเมื่อกี้เล่า
เราต้องทำทุกอย่างเพื่อให้เสร็จสิ้นก่อน สิบแปด กรกฎาคมค่ะ
การไต่สวนมีขึ้นในวันที่ สิบหก ที่ผ่านมาค่ะ
ใช้เวลาไต่สวนประมาณสองชั่วโมงค่ะ
เราให้ข้อมูลทางการแพทย์ที่ชัดเจนกับคณะที่ทำการไต่สวน
และในที่สุด ผล

เราได้รับคำสั่งมานะคะว่า

ทั้งออฟฟิศเขาทั้งเมืองไทย
และเว็บไซต์จะขึ้นพร้อมกัน

คือ เก้าโมงตรงประเทศไทยค่ะ

เราต้องเคร่งครัดในเรื่องของ

และการกระทำใด ๆ ที่เราฝ่าฝืน
จะไม่ส่งผลดีต่อน้องเมรัชนกเลย
จะเห็นได้ว่า
วันที่สิบมาถึงสิบสามเนี่ย

ไม่ทราบว่าตั้งแต่ สิบสาม เป็นต้นมาเนี่ย

ไม่มีใครคุยกับคนนอกเรื่องนี้เลย

อดนอนอดอาหาร
ภารกิจหลักของทุกคนทิ้งหมด

เพื่อแสดงความจริง

และทำถูกต้องตามข้อบังคับ

ข่าวสารที่

ข่าวนี้ไม่ได้ออกไปจากพวกเรา

ของไทยทั้งหมดครบเจ็ดคน

ทำเพื่อความฝันของคนไทยทุกคนจะเป็นจริงได้

กลับมาให้เป็นของขวัญคนไทย

ก็กราบขอบพระคุณสำหรับท่านที่พอจะเข้าใจ

การถูกกล่าวหาว่า

พูดถึงตรงนี้แล้ว

ผลจากข้อกล่าวหาการละเมิด

การใช้สารต้องห้ามทั้งปวง
อันนี้คือภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้คือภาษาไทยที่แปลแล้ว
แผ่นนี้จะขออนุญาตมอบให้กับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ ฟังเสียงเมย์บ้างดีกว่าค่ะ
เมย์พูดทุกอย่างที่เกิดขึ้นตลอดช่วง วันที่ตั้งแต่วันที่สิบเป็นต้นมาจนถึงวันนี้ค่ะ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่พี่สื่อมวลชนทุกคนนะคะที่มาทำข่าวกันในวันนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณอย่างแรกเลยต้องขอขอบคุณคุณหญิงค่ะแล้วก็ขอขอบคุณ ทีม ทีมที่คอยปรึกษาหารือกันเรื่องนี้เพราะเมย์เองด้วยแล้วก็ขอบคุณที่อดทนกับ สิ่งที่เกิดขึ้นตัวเมย์เองตอนนี้ก็ ก็หยุดซ้อมไปช่วงหนึ่งค่ะเพราะว่า
ยุติธรรมของเมย์ในครั้งนี้ค่ะ แล้วต่อไปนี้ก็คือหน้าที่ของเมย์แล้วค่ะ โดยการที่ตั้งใจฝึกซ้อม แล้วก็จะต้องเอาเหรียญกลับมากลับมา
ให้คนไทยให้ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วเมย์ก็ตอนแรกคิดว่าตัวเองก็เหมือนหมดโอกาสตรงนี้ไป แต่ว่าถ้าเมย์ได้รับโอกาสตรงนี้แล้วเมย์ก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
ขอฟังความคิดเห็นความรู้สึกของโค้ชเป้พัฒพลค่ะ
อันดับแรกนะครับ ก็เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย
ก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้ทางทีมงานทั้งหมดก็เกิดความกังวล
แต่วันนี้เนี่ยเรื่องทุกอย่างก็คลี่คลายแล้วก็เป็นไปในสิ่งที่ที่ดีขึ้นนะฮะ
ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทย โดยคุณหญิงปัทมาลีสวตกูลนะฮะ
ซึ่ง ได้ทำการประสานงานและช่วยเหลือ นะฮะในเรื่องนี้ตั้งแต่วันแรกคือวันที่สิบ
จนรวมเวลาก็เป็นอาทิตย์กว่าที่ท่านก็ได้อยู่กับคณะทำงานทุกๆคน
รวมถึง เอ่อท่านอุปนายกนะฮะท่านเลขาสมาคม แล้วก็ เอ่อเราทำงานกันอย่างที่เรียกว่าเราเรา

พยายามทำทุกวิถีทางนะฮะที่ให้เมย์เนี่ยเอ่อได้ไปเล่นโอลิมปิก
นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ เอ่อ คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย
แล้วก็การกีฬาแห่งประเทศไทยที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอด
รวมถึงผู้สนับสนุนทุกท่าน
ที่สนับสนุนเอ่อ โรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอดแล้วก็น้องเมย์เนี่ย
คือคอยอยู่เคียงข้างแล้วก็ให้กำลังใจตลอด
แล้วก็ประชาชนคนไทยซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ย
ก็อยากให้เมย์เนี่ยได้มีโอกาสที่ไปเล่นโอลิมปิก
เพื่อทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาตินะครับ
แล้วก็สุดท้ายนี้เนี่ยผมคิดว่า
คำว่าฟ้าหลังฝนมันคงคงเป็นคำที่ใช้ได้เสมอ
เราก็ผ่านเรียกที่เรียกว่าช่วงเวลาของความยากลำบากแล้วก็ อึดอัด
พวกเราคณะทำงานทุกคนพยายามเต็มที่
แล้วก็คิดว่าสิ่งที่เป็นความจริงยังไงมันก็คือความจริง
เรามีความบริสุทธิ์ใจ มีความสุจริตใจ
ในการที่จะดูแลรักษาน้องเมย์
เราไม่มีความคิดที่ว่าเอ่อจะใช้สารกระตุ้น
หรือวิธีการใดๆที่จะเอาเปรียบคู่แข่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้เนี่ยความจริงมันปรากฏแล้ว
ผมคิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้น
กับวงการแบดมินตันแห่งประเทศไทยนะคร
ผมคิดว่า เมย์ก็คงมีพลังใจ

ซึ่งผมเชื่อว่า เอ่อ น่าจะมีผลงานที่ดี
กลับมาให้กับประชาชนชาวไทย

ขอบขอบพระคุณเมย์และโค้ชเป้ค่ะ
เราอยากขอก่อนจะไปถึงแม่ปุกกำมลาพูดนะคะ
ขอกราบขอโทษสำหรับการไม่สามารถรับโทรศัพท์

เพราะว่าเราตระหนักว่าจะเป็นผลกระทบต่อ
ความสำเร็จในการดำเนินการเรื่องนี้ของเมย์
แล้วก็ภาพภาพลักษณ์ของเมย์นะคะ
ยิ่งกว่าวันที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย

วันที่ สิบสาม นั้นเนี่ย ได้รับแจ้งว่า
เมย์ไม่สามารถกระทำการกิจกรรมใดๆอันเกี่ยวกับแบดมินตัน
ซ้อมไม่ได้ แข่งไม่ได้ ไม่ได้สักอย่างเลย
นี่คือข้อมูลที่เพิ่มเข้ามาในวันที่
ดังนั้นก็ยิ่งเพิ่มความกดดันมาก
ก็กราบขอโทษที่ ไม่สามารถให้ข่าวใด
ได้เพราะว่า มุ่งเน้นไปที่เป้าประสงค์เดียวคือ
เมย์จะต้องยังคงไว้ซึ่งสิทธิ์ในการได้ไปแข่งขันโอลิมปิกค่ะ
ก็ช่วงเวลาที่ผ่านมานี่เราถูกย่ำยีมาก
โดยคนที่ไม่รู้อะไรเลย แล้วก็พยายามทำเป็นรู้นะคะ
ถูกละเมิดสารพัดถูกย่ำยี ถูกใส่ร้าย ป้ายสีใส่ความ
มากมาย ในขณะที่เราก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ทั้งคณะทั้งคณะทำงานเลย ทำงานหนักมาก ปรึกษาหารือประชุม
หาวิธีการทำการร้องขอไปยังทั้งด้วยเส้นทางส่วนตัว
เส้นทางอย่างเป็นทางการในประเทศต่างประเทศ
ทุกสรรพกำลังทุกทรัพยากรที่มีอยู่ทุ่มหมด

ทั้งนี้ก็เพื่อ เพื่อเมย์ยังคงไว้ซึ่งสิทธิ์ในการได้ไปโอลิมปิก
ไม่ไม่อยากบอกว่าเอ๊ะมันทำไมต้องโดนขนาดนี้ก็ไม่รู้นะ
เดี๋ยวพูดดีกว่า ฟังเสียงแม่ปุกกมลาทองกรดีกว่าค่ะ
เอ่อก่อนอื่นเนี่ยปุกต้องกราบขอโทษเอ่อ ท่านผู้ใหญ่
หลายๆท่านนะคะที่เป็นห่วง น้องเมย์แล้วก็ พวกเรา
คือในช่วงเวลานั้นเนี่ย เราก็ได้รับคำสั่งอย่างที่คุณหญิงเรียนนะคะ
ว่าเราจะพูดอะไรไม่ได้เลย แม้แต่นิดเดียว นะคะ
เรา ทุกคนอึดอัดมาก และก็ทราบดีว่า ทางสมาคมแบดมินตัน
นะคะ และก็คุณหญิงปัทมาเนี่ย อึดอัดมาก ทุกคนในทีมงานก็อึดอัดมาก
ที่ต้องโดนกล่าวหา เสียเสียหายหาย ซึ่งเราอยากจะพูด มากเลยในขณะนั้นเนี่ย
แล้วตัวปุกเองเนี่ย คือรับโทรศัพท์อะไรก็ไม่ได้เลย
พูดอะไรไม่ได้เลย มันก็เป็นความอึดอัดมากมากเลย
ทุกคนที่นั่งอยู่ในที่ทำงานเวลานั้นเนี่ย
ก็ต้อง กราบขอโทษนะคะ เอ่อ ท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ
แล้วก็ ผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านรวมทั้งประชาชนชาวไทยแล้วก็เพื่อนๆนะคะ
ที่ให้กำลังใจแล้วก็พยายามอยากจะรู้ว่าเรื่องราวเป็นมายังไง
ก็เวลานี้ความจริงความบริสุทธิ์ก็ได้ออกมาแล้ว
ปุกต้องขอขอบพระคุณคุณหญิงมากๆเลยค่ะที่ ร่วมอดทน และก็ทำเพื่อน้องเมย์
เพื่อไม่ให้น้องเมย์เนี่ยต้องเสียสิทธิ์หรือเสียหาย พวกเราต้องยอมอดทนอดกลั้น
และก็ปลอบใจคุณหญิงทุกวันเลยว่าคุณหญิง อดทนอีกนิดเดียวนะคะ
ต้องอดทนมากๆเลย พวกเราต้องอดทนทุกคน
ที่จะต้องไม่ตอบโต้อะไรเลยในสิ่งทุกทุกอย่างที่ที่พวกเราทำ
ต้องยอมให้ทุกคนเข้าใจคุณหญิงผิด แล้วก็กล่าวหาคุณหญิงอย่างร้ายแรง
ซึ่งสิ่งที่พูดไปนะพวกเราทรมานใจมากเลยที่พวกเราได้รับข่าว
เพราะว่า มันเป็นผลร้ายกับน้องเมย์ด้วยสิ่งที่ที่ที่ คนที่พูดลงไปใน โลกโซเชียลอะไรทั้งทั้งหลายเนี่ยค่ะ
มันมันเป็นผลร้ายกับน้องเมย์แล้วเราก็ทุกครั้งที่ได้อ่านเนี่ยมันมันคือว่าเราก็ไม่ไม่ทราบว่าทาง บี ดับเบิลยู เอฟ จะเข้าใจหรือเปล่าว่าข่าวไม่ได้ออกมาจากพวกเรา
ถ้าเกิดว่าเขาไม่เข้าใจขึ้นมานั้นการพิจารณาก็จะเป็นผลร้ายกับน้องเมย์ทันทีเลย ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณหญิงปัทมาเป็นอย่างมากนะคะ ที่ต้องอดทนเพื่อน้องเมย์แล้วก็เพื่อพวกเราเพื่อชาวไทยทุกคน คุณหญิงต้องยอม ยอมร้องไห้หลายๆครั้ง พวกเราก็ร้องไห้กันอยู่ตลอดเวลา ตรงนี้ค่ะ ที่อยากให้ทุกคนเข้าใจในสมาคมแบดมิน
ตันและก็คุณหญิงปัทมาต้องขอบพระคุณจริงๆค่ะ ขอบพระคุณคุณหญิงมากค่ะ
หากว่า ท่านใดต้องการ รายละเอียดมากกว่านี้นะคะ ตอนนี้เว็บไซต์ บี ดับเบิลยู เอฟ ก็ มีรายละเอียด
แสดงให้ทุกคนได้ได้รับรู้อย่างละเอียดแล้ว
เว็บไซต์ของ บี ดับเบิลยู เอฟ ต่อเรื่องนี้เนี่ย
ขึ้นเวลา เก้าโมงตรงเวลาประเทศไทย
ก็พร้อมกับที่พวกเรา ขึ้นมา วันนี้เพื่อจะเล่าให้พี่ๆทุกท่านฟัง
เราก็ทำอย่างเคร่งครัดนะคะ
อ่า
เอ่อขอขอฟังเสียง คุณไพศาลรังสีกิจโพดีกว่า
ก็พวกเราทำอะไรไปบ้างเหนื่อยแค่ไหน แต่ว่า
ที่ปัทมาพูดแล้วท่านก็คงไม่พูดซ้ำ
แต่ว่าดูว่าท่านท่านจะพูดอะไรก็ได้ เชิญท่าน
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับคุณหญิงปัทมานายกนะ
เมืองไทยเราเนี่ยโชคดีจริงๆนะ ทำไมได้นายกอย่างนี้นะ
ผมก็คงไม่มานั่งช่วยได้ขนาดนี้นะ แล้วเพราะน้องเมย์จริงๆ
แล้วเราทำตามกฎเป๊ะเลยอะ expert ทั่วโลก
คุณหญิงบอกคนไหนรู้จักคนไหน โทรไปตามมาคุยกันเดี๋ยวนี้
เชิญมาหมดเลย ทั่วโลกนะ เมืองไทยด้วย เมืองไทยทุกคนเลย
คุณท่านใหญ่ๆทุกคนรู้ว่าใครเราเราถามหมด เราข้อมูลกันหมด
เพราะไม่ใช่เกี่ยวกับแพทย์ไม่เกี่ยวกับโดปปิ้ง

เนี่ยเวลาตัดสินมันต้องครบทุกข้าง
แล้วคราวนี้ถึงแม้ว่าเราจะแพ้หรือชนะนะผม

ทุกมุมทุกอะไรเราไม่พลาดเลยอะ

เราตื่นตอนไหนคิดกันได้ก็คุยกันตลอด
คือภูมิใจมากและหวังว่าประเทศไทย
ราชนกแบดมินตันไทย

มีพี่ๆท่านใดจะถามอะไรไหมคะ?

ต่อจากนี้ไปหลังจากที่
น้องเมรัชนกของพวกเราเสียเวลาไปประมาณหนึ่งสัปดาห์เต็ม
จากการถูก

ก็จากนี้ไปก็จะซ้อมหนักอย่างเต็มที่
เพื่อให้ความฝันของคนไทยทั้งประเทศ

พี่พี่จะถามอะไรหรือไม่คะ

หนึ่งสัปดาห์ที่พักไปเนี่ยมันก็เป็น

พรุ่งนี้ไปวันที่สิบ สิบเก้าเนี่ย

จะเดินหน้าซ้อมแบบปกติเต็มที่

มันก็คงเราต้องทำให้เต็มที่ที่สุด

ก็ยังคงจะเข้มข้นเหมือนเดิม

กำลังใจเมย์ก็ดีขึ้นมาก

ผมคิดว่าต่อไปเนี่ย

สถานที่ก็คือที่โรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอด

จนกว่าจะเดินทางไปวันที่หนึ่ง

ขอพูดตรงนี้เลยนะครับว่า

ขอความเห็นใจและเข้าใจ

แล้วก็เข้มข้นที่สุด

แต่เรายินดีที่จะให้สัมภาษณ์

ในวันที่เอ่อเดินทาง
ผมคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด

แล้วก็ตรงนี้เนี่ย

ทุกคนเข้าใจจริงๆว่ามันมันกระชั้นชิดจริงๆ
เราก็ทำงานอย่างเต็มที่ครับ
พวกเราจะออกเดินทางวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนะ
ทุกคนที่เป็นนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทย
นักกีฬาโอลิมปิก
โอลิมเปียนอีก หก คนก็ยังคง

มุ่งมั่นทุ่มเทฝึกซ้อมอย่างหนักนะคะ

ความหวังของพวกเราคนไทย

จะออกเดินทางวันที่หนึ่งสิงหาคม

มุ่งมั่นทุ่มเทเสียสละโดยไม่เคยหวังอะไรตอบแทนเลย
การเขียนข้อความของ

ออกมาแสดงความคิดเห็นบางท่าน

ความฝันของคนไทยเนี่ย

เป็นการทำร้ายน้องเมรัชนก

ประโยชน์อันใดตรงไหนเลย

อาจจะมีวิกฤตอะไรก็ตามเกิดขึ้นอีกนะ
ก็ขอให้ ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการ ในการตัดสินใจว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อ
ข่าวสารใดนะคะ ค่ะ พี่ยกมือ
ค่ะก็หลังจากนี้ก็จะเริ่มซ้อมในวันพรุ่งนี้ค่ะ แล้วเมย์เองเมย์ก็
ก็ที่ผ่านมาก็ถือว่าค่อนข้างเครียดว่าตัวเองจะได้ไปแข่งไหม แต่ว่า
พอได้ทราบผลแล้วก็รู้สึกโล่งอกว่าตัวเองก็
คือที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าเราก็ก็กดดันเหมือนกัน เพราะว่า
มันก็ถือว่าเป็นความฝันของเมย์ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในครั้งนี้อะค่ะเมย์ก็
ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งค่ะ ขอบคุณทีมงานที่

ทำให้เมย์ได้ไปแข่งในครั้งนี้
ขอ ฝากคำกราบขอบพระคุณ
จากคณะทีมงานนะคะ ไปยัง

แล้วก็โดยเฉพาะรัฐมนตรีหลายท่านที่แสดงความห่วงใย
แล้วก็ติดตามโดยตลอดนะคะ
แสดงความห่วงใยและให้กำลังใจอย่างต่อเนื่อง
ผู้ใหญ่ของประเทศจำนวนมหาศาลหลายท่านส่งกำลังใจมาอย่างไม่ขาดสาย
สิ่งเหล่านี้รวมทั้งกำลังใจจากบุคคลรอบข้างปัทมาขณะนี้
ทุกคนในคณะทำงานเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงให้ปัทมามีพลังในการที่จะฟันฝ่า
การถูกย่ำยีการฉกฉวยโอกาสมาแสดงความคิดเห็นในทางที่
ทำร้ายประเทศชาติ ทำร้ายเมย์ ทำร้าย นายกสมาคม
กราบขอบพระคุณทุกคนในคณะทำงาน ตั้งแต่แม่ปุก โค้ชเป้ มุก
ลูกของแม่ปุกอีกคนหนึ่งซึ่งอยู่ในนี้ด้วยนะคะ
พี่ไพศาลอุปนายกท่านมนูพาน คนสำคัญก็คือเมย์
เมียอยู่กับพวกเราตลอดการประชุมทั้งกลางวันกลางคืน

มีความกังวลแต่ก็อยู่เคียงข้างกันตลอด

พวกเราอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มเป็นคณะ
อยู่ด้วยกันตลอดเวลาทั้งกลางวันกลางคืน
ไม่ ไม่ไม่

ทุกท่านเป็นกำลังใจส่งกำลังใจมาให้อย่าง

ที่คอยให้คำแนะนำอีกหลายท่าน
แพทย์จำนวนมหาศาลหลายคนที่
กรุณาส่งผลงานวิจัย
กรุณาให้ความเห็นต่อเรื่องนี้
สนับสนุนข้อมูล แพทย์ที่ทำการรักษาอยู่กับพวกเราตลอดเวลาเป็นหนึ่งในคณะทำงาน
เรา บรรยายไม่ไหวอะมันเราบรรยาย พอยังไม่รู้

ค่ะ รวมถึงแพทย์ที่ทำการรักษา
ขอบพระคุณโรงพยาบาลกรุงเทพและโรงพยาบาลวิชัยเวช
สองโรงพยาบาลนี้เป็นผู้ให้การดูแลสุขภาพเมย์
แล้วก็คอยรักษาอาการบาดเจ็บของเมย์ตลอดมานะคะ

เอ่ยถึงนะคะ แต่ว่าพวกเราไม่ลืมพระคุณของท่าน
คณะกรรมการโอลิมปิกและกกทด้วยนะคะค่ะ
ยังสงสัยไม่หายนะคะ ว่าวันที่ สิบสาม เป็นข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ได้ยังไง
พวกเรานี่เข้มงวดมากมากเลยนะคะ ไม่รู้มาทางไหน
เมย์อยากพูดอะไรอีกไหมคะ ค่ะ
ก็ กราบขอโทษอีกครั้งหนึ่งที่ไม่ได้ข่าวเลย
บางคนโทรมาเป็นร้อยๆครั้งไม่ได้รับสายเลย
ยกโทษให้เราด้วยค่ะ ค่ะ